คุณผู้ชมครับแม่แท้ของเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ก็เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยความช้ำใจเลย
บอกว่าลูกสาวของเธอถูกตาแท้ของเด็กคมขืน
ตาสอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปในอวัยวะเพศของเด็กแล้วนะฮะ
แต่ว่าเด็กร้องบอกว่าตาหนูเจ็บอย่าทำหนูเลย
ตาถึงยอมปล่อยนะฮะนี่แหละครับแม่ก็คือนางหวานอายุ
สวนสพแดนดงขออภัยฮะสพแคนดงให้ดำเนินคดีกับนายมงคล
ซึ่งเป็นน้องชายของแม่ของเธอแล้วก็มีศักดิ์เป็นน้าของเธอเอง
กระทำการข่มขืนลูกสาวของเธอวัยห้าขวบ
ซึ่งจริงแล้วนะนายมงคลก็จะมีศักดิ์เป็นตาแท้ของเด็กด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบแล้วครับ
ก็พบนายมงคล
ทีนี้ครับก็ต้องมีการจับกลุ่มนายมงคล
และนายมงคลสารภาพนะคุณนะ
สารภาพบอกว่าเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนช่วงสายและคือ สิบเอ็ด โมง
เห็นเด็กหญิงดีนามสมมุตินะวัยห้าขวบเล่นอยู่หน้าบ้าน
เล่นอยู่ลำพังเพียงคนเดียวก็เลยเข้าไปพาเด็กหญิงดีหรือว่าหลาน
มาที่บ้านของเขาซึ่งบ้านเนี่ยมันอยู่ติดติดกันกับบ้านแม่ของเด็กหญิงดีเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พาไปในห้องนอนจากนั้นก็จะลงมือข่มขืนนะครับ
สอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปแล้วแต่ว่าหลานร้องด้วยความเจ็บปวด
แล้วก็ร้องบอกว่าตาตาหนูเจ็บอย่าทำหนูเลย
ทำให้นายมงคลก็หยุดการกระทำแล้วก็ใส่เสื้อใส่กระโปรงให้เด็ก
แล้วเด็กก็วิ่งกลับบ้านนะครับทีนี้เด็กไปฟ้องยาย
จนเรื่องถึงหูแม่ของเด็กแม่ของเด็กก็เลยเข้าแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดตำรวจก็มาตามจับกลุ่มนายมงคล
นายมงคลก็รับสาภาพตลอดข้อกล่าวหาว่าจะข่มขืนหลานแท้ของตัวเองนะครับ
ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพแจ้งข้อกล่าวหาเลยฮะ
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อหานักที่ทางตำรวจแจ้งเลยนะครับ